ขอนแก่นถือเป็นหนึ่งในพื้นที่ไฮไลท์

ถนนข้าวเหนียวหลายคนอยากไปนะคะ
แล้วก็ปีนี้แรงเหมือนที่คุณพิรวัตรบอก
เขาก็ต้องเล่นน้ำกันอย่างประหยัดในช่วงสงกรานนะคะ

ซิดแทนศาสตร์ช่วยชาติประหยัดน้ำนะคะ
ขอนแก่นร่วมแรงแพงน้ำนำกันเป็นภาษาท้องถิ่นภาษาอีสานนั่นเองนะคะ

ฮาในวันสงกรานต์พวกเราช่วยกันสืบสานวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย พี่น้องพบปะสังสรรค์ซิดน้ำเล่นกันชื่นช่ำหัวใจ ปะแป้งกันทั่วยังไทยจัดงานยิ่งใหญ่สมคำร่ำลื อ Welcome to ถนนข้าว เหนียวเมืองขอนแก่น เห็นแล้วอยากลางานแล้วไป เล่นน้ำสงกรานต์ ครับ

เห็นเลยว่าแต่ละปีนักท่องเที่ยวเยอะเลย

เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานอย่างที่เห็นในภาพนี้แหละค่ะ ครับ

สงกรานปีนี้จะเน้นรณรงค์เล่นน้ำสงกรานอย่างประหยัด
ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว
กระตุ้นเศรษฐกิจ รักษาวัฒนธรรมประเพณีของไทย
สำหรับการจัดงานประเพณีสงกรานต์ปี สองพันห้า
เทศบาลนครขอนแก่นเขาประกาศแคมเปญ
แต่งชุดไทยเล่นน้ำด้วยใจ
ซิดแทนศาสตร์ช่วยชาติประหยัดน้ำ
ขอนแก่นร่วมแรงแพงน้ำนำกัน
ซิดก็คือประพรมเหมือนใช้มือไปจุ่มน้ำ

เขาจะใช้ขวดน้ำแทนการสาดน้ำ

แล้วก็จะมีการไปตั้งบริการจุดต่างๆบริการน้ำฟรีทั่วเมือง

เขาก็ขอความร่วมมือองค์กรเครือข่ายด้วยนะคะ
จังหวัดขอนแก่นเขาเป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

สู้กันเล่นน้ำสงกรานกันอย่างประหยัดกับจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คือสู้กันเล่นน้ำแบบประหยัดนะคะ ถูกต้องครับแข่งกัน

กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบห้า เมษายน

สงกรานถนนข้าวเหนียวเขามีไฮไลท์สำคัญค่ะคุณผู้ชม

กิจกรรมคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์มากที่สุดในประเทศไทย
ในวันที่ สิบห้า เมษายน
ไปร่วมบันทึกสถิตินี้ได้นะคะ
ปีที่แล้วมีคนเข้าร่วม ห้าหมื่นสองร้อยแปด คนปีนี้

นี่ค่ะเล่นเวฟแบบนี้เป็นคลื่นมนุษย์นะคะ

เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของไทยด้วยนะคะ